ว่าเมื่อไหร่กรกตจะประกาศ

นะฮะสองคำถามนี้สำคัญเลย

ท่านอิทธิพรบุญประคองครับประธาน

คุณผู้ชมครับก็ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้า
การประกาศรับรองสอสอบอกว่าไม่ต้องห่วงนักข่าว
ไม่ต้องห่วงว่าที่สอสอจะประกาศให้เร็วกว่าการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว
ก็คือปี สองพันหกสิบสอง คือเร็วกว่า หกสิบ วันแน่นอนตามกรอบของกฎหมาย
แล้วก็ขณะนี้มันมีบางขั้นตอนที่กรกตจะต้องเข้าไปดำเนินการ
อะไรบ้างครับท่านก็คือต้องตรวจสอบคำร้องที่เกี่ยวกับการเลือกตั้ง
ตอนนี้มีกว่าสองร้อยแปดสิบเรื่องนะส่วนคนที่ชนะและถูกร้องเรียนนั้นนะครับ
มีประมาณยี่สิบคนมีประมาณยี่สิบคน
ขณะนี้ขอตรวจสอบว่ามีหลักฐานชัดเจนหรือไม่
แล้วหลังจากนั้นจะมีการสั่งสามอย่างสั่งอะไรบ้างครับหนึ่งนะครับ
สั่งเลือกตั้งใหม่สองสั่งนับคะแนนใหม่สาม
สั่งออกเสียงเลือกตั้งใหม่มันจะออกได้สามหน้านี้คุณผู้ชม
ขณะนี้เรื่องนะครับกำลังเข้าสู่ที่ประชุมกรกต.
ท่านยืนยันบอกว่าจะพิจารณานะครับคือไม่ให้ล่าช้า
ส่วนจะประกาศรับรองในช่วงปลายเดือนมิถุนานี้ได้เลยไหม

ด้วยเหตุผลที่ว่าเรามีขั้นตอนทางกฎหมายที่ต้องปฏิบัติ
เลยอาจจะต้องใช้เวลาอยู่บ้างนะครับ
แต่เราก็จะกระทำอย่างรวดเร็วไม่ชักช้าครับขึ้นอยู่ข้อเท็จจริง
ว่าเมื่อกี้ตอบไปแล้วนะครับว่ามีเหตุที่ใดบ้าง
ไหนมีเหตุที่จะต้องสั่งให้มีการนับคะแนนใหม่
สั่งให้มีการออกเสียงลงคะแนนใหม่หรือสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่
ซึ่งตอนนี้เรื่องกำลังจะเข้าสู่ที่ประชุมกกตนะครับ
เมื่อมาถึงเราจะพิจารณาไม่ชักช้าครับ
ส่วนคำร้องการถือหุ้นสื่อของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์
โอ้โหด้อมส้มเขารอฟังกันนะครับ
เรื่องนี้พิจารณาไปถึงไหนแล้วนักข่าวก็ถาม
ท่านประธานกรกตเปิดเผยแบบนี้คุณผู้ชมบอกว่า
ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของเจ้าหน้าที่เตรียมเสนอที่ประชุมกรกต.
แต่ยังตอบไม่ได้ว่าจะต้องส่งสารรัฐธรรมนุนวินิจฉัยไหม

แล้วจะเรียกนายพิธามาให้ข้อมูลในฐานะผู้ถูกร้องหรือไม่
มันก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการที่จะต้องพิจารณากัน
เมื่อถามว่าการยื่นคำร้องของนายพิธาเป็นการเตะตัดขากันทางการเมืองหรือเปล่า
ประธานกรกตยืนยันว่าไม่เคยพิจารณาไม่เคยคิดเรื่องแบบนี้
กรกตก็ดูคำร้องต้องใช้พื้นฐานของระเบียบ
ว่าด้วยการสืบสวนไต่สวนเป็นหลัก
กดดันไหมท่านฮะสังคมพุ่งเป้าแบบนี้
ไม่เลยท่านบอกไม่ได้กดดันกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์อะไร
เพราะว่ากรกตนั้นปฏิบัติตามหน้าที่ครับ